เรื่องของโควิดสิบเก้านะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวนี้เราต้องดูสถานการณ์กันวันต่อวันเพราะว่า
ตอนนี้คณะรัฐมนตรีก็คิดหลายเรื่องคิดณวันนี้แล้วก็ต้องคิดไปข้างหน้าด้วย
อย่างเดือนหน้าที่จะมีวันหยุดยาวไม่ได้หยุดแล้ว
ใช่หลายคนก็เตรียมวางแพลนกันเอาไว้นะคะซื้อตรงซื้อตัวอะไรกันเรียบร้อย
ก็ต้องติดตามสถานการณ์เพราะว่านี่ประกาศออกมาล่าสุดเลย
ใช่ คณะรัฐมนตรีมีมติยกเลิกนะครับให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ก่อนหน้านี้ นะคะ
จะให้เป็นวันหยุดต่อเนื่องพิเศษนะฮะที่เคยอนุมัติไว้ตอนนี้
ปรากฏว่ายกเลิกแล้วนะครับมันต้องปรับไปตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ฮะ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าตามที่คณะรัฐมนตรี
เคยกำหนดให้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันหยุดพิเศษต่อเนื่อง
เพื่อให้ได้หยุดต่อเนื่องหลายวันตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ตรงกับวันอาสานหบูชาและวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ตรงกับวันเข้าพรรษาวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
เป็นวันหยุดชดเชยวันอาสานหบูชาและวันพุธที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม
ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพันศาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับให้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ที่จะให้เป็นวันหยุดพิเศษเนี่ย จะได้มีระยะเวลาให้เดินทาง
ตอนนั้นตั้งเป้าหมายกันว่าให้ไปเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปจึงพิจารณาจากสถานการณ์ในปีนี้
จะต้องมีมาตรการเข้มงวดขึ้นในมาตรการสาธารณสุข
แล้วก็ทางสบคนะครับจึงขอความร่วมมือให้ประชาชน
หลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามจังหวัด
นั่นแปลว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ไม่ใช่วันหยุดพิเศษแล้วนะครับ
ส่วนใครที่เมื่อกี้คุณวรพรบอกไปจองตัวไว้แล้วจองที่พักไว้แล้ว
เดี๋ยว รอให้สักวันสองวันคือตอนนี้ข้อความมันเพิ่งออกจากคณะรัฐมนตรี
เขาสั่งไปแล้วว่าอำนวยความสะดวกนะ
ไอ้ตัวที่เขาซื้อที่เขาจองเอาไว้ที่พักที่เขาซื้อที่เขาจองเอาไว้
ต้องอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะ
รออีกสักนิดนะฮะให้ข้อความมาไปถึงกับผู้ที่เกี่ยวข้องหน่อย
ก็ดูว่าจะมีการชดเชยหรืออะไรยังไงได้หรือเปล่านะคะ
แต่ก็ที่แน่ก็คือวันหยุดที่ก่อนหน้านี้แพลนไว้ว่าจะหยุดก็ไม่ได้เป็นวันหยุดแล้ว